คุณผู้ชมส่งท้ายปีไก่ต้อนรับปีใหม่ปีจอ
มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหมาตัวนึงค่ะ
คือมันตกลงไปในบ่อที่มันลึกถึงสามเมตร
เจ้าหน้าที่เขาช่วยกันทุกวิถีทางแล้วก็หลายวิธีด้วยนะคะ
สุดท้ายจะเอาตัวหมานี่ขึ้นมาได้ไหมเดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวดูกัน
ศูนย์วิทยุสว่างคีรีธรรมที่จังหวัดเลยก็รับแจ้งจากนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะคะ

นี่มีหมาตกอยู่ไปในบ่อแล้วก็บ่อมันลึกสามเมตร
บ่อตรงนั้นมันเป็นบ่อซ่วมเก่าน้องเขาบอก
ซึ่งเป็นพื้นที่ว่างข้างหอพักอยู่ข้างกับมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เลยนะคะ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขารับแจ้งแบบนี้ก็ไม่รอช้าค่ะไปช่วยเหลือเลย
เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยก็เจอเป็นสุนัขเพศผู้อายุสักประมาณ สองถึงสาม ปีนะคุณ

ใช่แล้วคือบ่อมันแคบไงสภาพเขาที่ตกลงไปนะผอมหิวโซมันร้องโหยหวนน่าสงสารมากเลย
แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาพยายามเอาเชือกเข้าไปก่อนทำเป็นบ่วงโรยไปเพื่อจะคล้องตัวหมา
แต่ก็ไม่สำเร็จสุดท้ายเนี่ยค่ะก็ต้องทำแบบนี้ที่คุณผู้ชมเห็น

ลองใช้บันไดเข้าไปแล้วคิดดูสิเจ้าหน้าที่เขาต้องเอาคนที่ตัวเล็กบางนะ
ปีนบันไดพาดลงไปไต่ลงไปช่วยแต่หมามันก็ตื่นกลัวค่ะไม่ยอมให้จับ

ใช่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะคะกว่าหมาจะค่อยนิ่งค่อยสงบ
แล้วก็ยอมให้เอาขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
ทีนี้พอเอาขึ้นมาเหนือปากบ่อแล้วนะเราก็จะถ่ายภาพน้องหมาซะหน่อย
แต่พอขึ้นมาแป๊บเดียวนะคุณเขาวิ่งปุ๊บหายไปเลย

ใช่ วิ่งหนีไปเลย
ก็แบบเอารอดแล้วไปดีกว่าแบบนี้ด้วยความตกใจ
อาจจะเหนื่อยด้วยนะคะตกใจด้วย
นี่แหละนะเห็นเจ้าหน้าที่ว่าพยายามพยายามกัน ไม่รู้